นี่ค่ะจุดตรงนี้เลยเกิดขึ้นสักช่วงประมาณหกโมงครึ่งเมื่อเช้าที่ผ่านมานะคะ
ซึ่ง เอ่อ พอมีข่าวพอเราทราบข่าวว่าตรงรถไฟฟ้าสนามเป้า
ชายชาวต่างชาติตกลงมาแล้วก็เสียชีวิตอยู่ตรงถนนพะหนโยธิน
ทีนี้ขวางขวางกิดขวางการจราจรตรงนี้นะคะ
จุดตรงนั้นอยู่ใกล้กับกรมทหารม้าที่สองรักษาพระองค์
ดังนั้นรถเมื่อเช้านี้ก็เลยติดขัดยาวเลยล่ะค่ะ

ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปสอบถามรายละเอียดเนี่ยนะคะ

ทางพนักงานสอบสวนที่สนพญาไทยได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีคนตกจากที่สูงได้รับบาดเจ็บ
ก็มีการเดินทางมาตรวจสอบ
เจอเจ้าหน้าที่กู้ชีพกำลังปฐมพยาบาล
แต่ท้ายที่สุดคนที่ตกลงมาเนี่ยก็เสียชีวิตนะคะ
ทีนี้ประสานไปยังนิติเวชโรงพยาบาลรามาธิบดี

แล้วก็นำร่างไปตรวจหาสาเหตุการเสียชีวิต

เป็นชาวอิตาลีนะก็ต้องมีการตรวจสอบกันต่อนะครับ
ว่าตกลงมาได้อย่างไรหรือกระโดดอะไรหรือเปล่า

ตรงนี้ก็น่าจะมีกล้องวงจรปิดอยู่หลายตัวเหมือนกัน
ถ้ามีความคืบหน้ากรณีชาวอิตาลีเนี่ย

เดี๋ยวเราจะแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะฮะ